สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ต้นเรื่องไม่ได้มาจากกสทชทั้งสองเรื่องนะครับ
เป็นเรื่องที่ทั้งทางสมาคมทีวีดิจิตอลแล้วก็ผู้ประกอบการทางด้านโทรคมนาคม
ไปยื่นเรื่องกับทางรัฐบาลเพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วก็มีความเห็นกลับมาว่า
ขอให้กสทชเสนอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาเท่านั้น
เขาขอมาเนี่ยเขาทำเรื่องถึงรัฐบาลขอมาก็คือเจ็ดงวด
ไม่ต้องชำระอัตราดอกเบี้ยเลย ถูกไหมครับกสทชก็บอกว่าให้ไม่ได้
ถูกไหมครับ ให้ไม่ได้ก็คือให้ได้แค่นี้ ผมก็ไม่รู้ว่าคำตอบที่กสทชตอบไปเนี่ย
มันน่าจะเป็นคำตอบที่เราก็ตอบไปแล้วส่วนรัฐบาล ผู้มีอำนาจท่านจะคิดยังไงเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเสนอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณา ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ว่าตอบคำถามได้ว่า
ก็คือ ช่วยอุ้มคนรวยหรือเปล่า เขาได้ทำธุรกิจขาดทุนได้หรือเปล่ากสทชก็ให้ความเห็นไปแล้วนะครับ ว่าจะต้องทำหนึ่งสองสามเขาขอมาไม่ใช่
ไม่ใช่ขอมาอย่างนี้ แต่กสทชก็บอกว่าให้คุณจ่ายดอกเบี้ย ขอมาเจ็ดงวดก็ให้ไป สามถึงห้างวด
ให้คุณไปตอบเอง ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อออกมาหลายคนบอกว่าไม่เห็นด้วย
ไม่ขัดข้องครับ ถึงปีสองพันร้อยหกสิบสาม เขามีเงินแบงก์การันตีมาวางอยู่แล้ว
ถูกไหมครับ ผมก็นำแบงก์การันตีไปขึ้นเงินแค่นั้นเอง ก็ถือว่าเรื่องทั้งหมดจบ
ผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นประเด็นเรื่องใหญ่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคะเราพบกันในรายการถามตรงๆเนี่ยในช่องโทรทัศน์ที่เป็นทีวีดิจิตอลค่ะ
คุณผู้ชมเห็นความแตกต่างไหมคะคือที่ชวนคุยเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ
เรื่องนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นลูกต่อเนื่องในธุรกิจสองอย่าง
ซึ่งเป็นงานของกศธชค่ะคือเรื่องโทรคมนาคมเรื่องหนึ่ง
แล้วก็เรื่องของเนี่ยค่ะโทรทัศน์เรื่องหนึ่งถ้าเอาภาษาปากเลยนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะได้ยินได้ยินคดีคดีหนึ่งใหญ่รู้จักเจ๊ติ๋มทีวีภูไหมคะ?
ดิฉันทำงานให้คุณผู้ชมได้ชมอยู่นะคะแต่เรื่องที่มันมีสีสันขึ้นมา
เนื่องจากว่าในแง่ของการนั่งคุยกัน
ช่วยเหลือทีวีดิจิทัลให้รอด
เพราะตอนนี้นี่หืดขึ้นกันแล้วนะคะคุณผู้ชม

คือก็นึกว่าจะจบไปคดีเจ๊ติ๋มก็คดีเจ๊ติ๋มนะคะ
การที่รัฐบาลคอสชจะช่วยทีวีดิจิทัลนี่ก็เรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องที่มันเป็นประเด็นขึ้นมา
ด้านมีเรื่องพ่วงค่ะคุณผู้ชม
แล้วเรื่องพ่วงที่ว่านี้กลับไปหามหากราบเรื่องของโทรคมนาคม
ค่ายโทรศัพท์มือถือพูดง่ายค่ะ

มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบหอมหวานสวยงาม

แล้วประเด็นนี้เผอิญว่าประเด็นที่ถกเถียงกันในข่าว
มันเป็นประเด็นที่ด้านหนึ่งก็เป็นเลขาสำนักงานกศธช.
อีกด้านหนึ่งเป็นนักวิชาการ
ซึ่งรัฐบาลก็อยากจะฟัง
ท่านนั้นอยู่ในรายการเราวันนี้นะคะ
อาจารย์เป็นประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย

อย่าหาว่าจับคนชนกันไม่ใช่
แต่ว่าเห็นการสัมภาษณ์ในข่าวแล้ว
ดิฉันไม่แน่ใจว่าคือเห็นไม่ตรงกัน
หรืออธิบายกันคนละแบบกันแน่
แต่ประเด็นที่อาจารย์สมเกียจพูดขึ้นมาหรือแม้กระทั่งเขียน

น่าจะมีเจ้าภาพอยู่พอสมควรนะครับ
อาจารย์เดี๋ยวตกลงตอนนี้ขั้นตอนที่อาจารย์จะทำต่อไปเนี่ย
คือแล้วแต่ว่าอาจารย์วิศนุเครืองามหรือว่ารัฐบาลจะเชิญมาไปให้ความเห็น
หรือที่ดีไอทำวิจัยเรื่องนี้ส่งรัฐบาลหรือยังไงคะ?
คือจริงๆแล้วไม่ได้ทำวิจัยอะไรนะครับ
แต่ว่าได้ติดตามเรื่องทั้งทีวีมาบ้างนะครับ

ค่ะ ค่ะ คือเรื่องโทรศัพท์มือถือทั้งหลายนี่แหละครับ
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีสัญญาณทาง
โผล่ทางโทรศัพท์มือถือนะครับบอกว่ารัฐบาลเชิญไปประชุมด้วย ค่ะ
กับท่านรองวิษณุแต่ว่าพูดว่าเป็นเรื่องของทีวีดิจิตอลนะครับ

เพราะถ้าภาพอาจารย์สมเกียจจะไม่น่าจะเป็นทีวีดิจิตอลแน่ๆ

แต่ว่า เอ่อเวลาที่ท่านนัดมาผมก็ไม่สะดวก ค่ะ
ก็บอกว่าแจ้งท่านว่ายินดีไป ให้ความเห็นนะครับตามสมควร

ท่านก็จัดการกรุณาเปลี่ยนเวลาให้
แต่สุดท้ายเวลาใหม่ที่ตกลงกันได้ก็ถูกเลื่อนออกไป
สรุปแล้วก็คือยังไม่ได้เจอ ท่านรองวิษณุตกลงที่
ตกลงที่ยังไม่ได้พบกันเนี่ยเพราะอาจารย์สมเกียจ ไม่ว่าง
หรือเพราะส่วนอื่นไม่ว่างคะ
ไม่ทราบครับสุดท้ายเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกับบอกว่า
ไม่ได้พบกันเนื่องจากฝ่ายต่างๆไม่สะดวกกัน

จริงนัดหลายฝ่ายไหมคะอาจารย์เวลาจะคุยกันเรื่องนี้ว่าจะเอายังไง
ทราบนะครับก็มีจะนัดคุณสุภาพคลี่ขจาย
ซึ่ง มาเรื่องทีวี ดิจิทัล คุณถากรนะครับ ท่านเลขากสทช. อันนี้ทีวีดิจิตอลค่ะ ค่ะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ให้ความเห็นอยู่เหมือนกัน

เพียงแต่ว่าไม่ควรจะเอาเรื่องโทรคมนาคม
โทรศัพท์มือถือไปผูกไปพ่วงเข้าด้วยกัน

อาจารย์แต่ว่าจริงแล้วคนยังติดภาพอยู่เลยนะคะ
คือตอนทำคลอดกฎหมายออกมา
มันก็จะคลอดลูกออกมาสองคนนี่แหละค่ะ

แต่ว่าจริงๆผลมันออกมามันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ค่ะ
ทีวีดิจิตอลนั้นที่คดีของเจ๊ติ๋ม
ที่ศาลปกครองกลางนะครับตัดสินออกมา

แจกคูปองช้าประชาสัมพันธ์ไม่ดีอะไรต่างๆ

คือกสทชมีความบกพร่องอยู่อย่างน้อยศาล

เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการโอ้โหเกิดเกิดวิกฤตการณ์แบบโกลาหล
แบบที่คุณจอมขวัญใช้คำว่าหืดจับนะครับ
แม้แต่คนที่พูดว่าหืดจับเนี่ยยังซวยแบบเดิมเลยนะครับ

ซึ่งสมควรได้รับการแก้ไขทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว
ว่ายาวๆจะอยู่กันยังไงนะครับ
เรื่องระยะสั้นที่จะช่วยเหลือกันยังไงนั่นก็เป็นประเด็นหนึ่ง

ซึ่งการประมูลส่วนใหญ่ก็ออกมาเรียบร้อยดี
ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรใหญ่โตนะครับค่ะ
มีเล็กบ้างก็คือมีรายหนึ่งที่ชนะประมูล
เรื่องก็จบลงด้วยดีไม่เห็นมีปัญหาอะไร
แล้วธุรกิจโทรคมนาคมโดยรวมๆไม่ได้อยู่ในขาลง
เหมือนธุรกิจทีวีดิจิตอลนะครับ

ไม่ใช่แค่ขาลงครับชี้ฟ้าแล้วครับตอนนี้ครับ

ค่ะ อาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่าเอาล่ะมันเกิดขึ้นไล่เลี่ยกัน

ว่าฝั่งหนึ่งคือโทรคมเนี่ยคืออูฟูแน่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ผู้ประกอบการน้อยราย อันนี้ พูดกันมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ในขณะที่ทีวีพอมันมีหลายช่อง
คนดูมีทางเลือกแต่คนประกอบการจะตายเอา

ทีนี้การที่ฝั่งทีวีวิ่งไปหารัฐบาลอันนี้พอเข้าใจได้

แต่ถ้ามีเรื่องของโทรคมไปด้วยโดยใช้มาตรฐานคิดเดียวกัน

ผมไม่คิดว่าเขามีเรื่องเดือดร้อนอะไรที่ต้องไปหารัฐบาล
และไม่มีเรื่องอะไรที่รัฐบาลหรือกสทชทำให้เขาเดือดร้อนเสียหาย

ก่อนอื่นนะครับธุรกิจมันมีขาขึ้นขาลง

ธุรกิจอะไรไม่มีใครรับประกันได้ว่าทำแล้วต้องสำเร็จทุกคน
เพราะฉะนั้นคงไม่มีคนที่จะไม่มีใครไม่อยากเป็นนักธุรกิจ

มันก็ต้องมีเจ๊งบ้างสำเร็จบ้างนะครับรวยบ้างอะไรกันก็แล้วแต่ ค่ะ

มันจะมีความเสี่ยงสองอย่างที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจนะครับ
หนึ่งก็คือเรื่องความเสี่ยงปกตินะครับ
เช่นทำการตลาดไม่เก่งอ่านใจคนไม่ออกคนก็ไม่ดูทีวีช่องเรา
แต่ถ้าทำรายการแบบช่อง สาม ตอนนี้ดูสิครับอเจ้าใช่ไหมครับ
คนดูกันโอ้โหถล่มทลายรายได้ก็กลับมา

ไอ้เรื่องแบบนี้ในรัฐบาลอย่าไปช่วยเหลือใดๆเลย
เพราะว่าธุรกิจนั้นถ้าเขาสำเร็จเขาก็รวยเอง

ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลทั้งกฎระเบียบรัฐบาลไม่ดี
หรือการปฏิบัติตามกฎหมายของรัฐบาลไม่ถูกต้องมีความบกพร่อง
คล้ายๆที่ศาลตัดสินคดีเจ๊ติ๋มนี่แหละครับ

รัฐบาลมีเหตุมีผลที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลได้
แต่เรื่องของโทรคมนาคมธุรกิจก็ไปได้ด้วยดี
ปีที่แล้วหนึ่งในสองบริษัทที่เข้าไปขอความช่วยเหลือรัฐบาลเนี่ย
เยอะกว่าขาดทุนของทีวีทั้งวงการเลยนะครับที่เขาได้กำไรไป
กำไรปีที่แล้วไป สองพันสามร้อย ล้านบาท
ตอนนี้เกือบๆจะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
จากเมื่อ สอง ปีก่อนอยู่เพียง สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง

แต่เขากำลังมีแนวโน้มที่ดี และจะเติบโตในอนาคต
เพราะว่าฐานลูกค้าเขาเยอะแล้ววันหลังก็จะได้กำไรเยอะกว่านี้เอง
เพราะฉะนั้นด้วยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแล้วรัฐก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิด
เพราะฉะนั้นรัฐไม่ต้องมีเข้าไปช่วยเหลือด้วยเหตุผลใด ๆ เลยครับ
คือฟังจากที่ผู้ประกอบการพยายามจะชี้แจงออกมาทั้งสองรายนะคะ
ก็พูดถึงว่าคือโดยมาตรฐานเดียวกัน
ได้รับใบอนุญาตจากกศธชเหมือนกัน
คือแล้วแต่ว่าจะเลือกมุมไหนมามองเนอะอาจารย์ค่ะ
แต่ว่าถ้าที่ฉันถามอย่างที่ผู้ประกอบการอธิบาย
อาจารย์ว่ามันใช้ไม่ได้เลยทุกข้อเหรอคะ?
เช่นคือเอาล่ะเขาได้กำไร
แต่ในแง่ของสิทธิ์เขาเรียกร้องสิทธิ์เหมือนกับทีวีดิจิทัลได้ไหมคะ?
แปลว่าต่อไปใครได้ใบอนุญาตจากกศธช.
ก็จะมาขอไอ้แบบเดียวกันได้หมดเลยเหรอครับ?
เพราะฉะนั้นแปลว่ากฎเกณฑ์ของกสทชกำหนดนี้ต่อไปจะเชื่อถือไม่ได้กันเลยนะครับ
โอ้เพราะว่ารอบนี้ถ้าขอกศธช.

เป็นคอสชเป็นรัฐบาลนี้แหละที่จะต้องให้มาตราพิเศษด้วยใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นอาจารย์ตีทิ้งเลยสำหรับอ๋อได้ใบอนุญาตจากที่เดียวกันนะ ประเด็นนี้ทิ้ง แค่นั้นเองเหรอครับแค่นั้นเองเหรอครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่ามีใครไปขอใบอนุญาตทำแบงก์จากธนาคารประเทศ
ศไทย แล้ววันหลังก็มีใครไปขออนุญาตอีกแบงค์หนึ่ง แล้วมันเหตุการณ์มันคนละเรื่องคนละราวกัน คน นั้นได้อีกคนหนึ่งก็ต้องได้เหรอครับ ค่ะ ค่ะ

ขอใบอนุญาตจากคณะกรรมการประกันภัยเหมือนกัน
สมมุติว่าเกิดอะไรกับประกันชีวิตนะครับ
ประกันวินาศภัยจะต้องได้แบบเดียวกันอย่างนั้นหมดเลยเหรอครับ
ถ้าด้วยเหตุผลแบบที่ว่านี้นะครับ

หรือว่ามาตรฐานเดียวกันในการมองว่าได้ใบอนุญาตจากที่ไหนเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลครับเหตุผลมีอย่างที่อธิบายไปครับถ้าเกิด
ทำให้ธุรกิจนี้เสียหายคนในธุรกิจนี้สมควรได้รับ
ความช่วยเหลือ แต่ถ้ากสทชไม่ได้ทำให้คนในธุรกิจนี้เสียหาย แล้วจะเอาเหตุอะไรไปอ้างอ้างเพียงเพราะว่าขอใบอนุญาตจากคุณแค่นั้นเองเหรอครับ เหตุผลอ่อนมากๆเลยครับ อืมอาจารย์ขอความค่ะ ขอความรู้ในมุมมองอาจารย์นิดเดียว
อาจารย์มองว่าถ้าอย่างนั้นเราสามารถสรุปได้เลยเหรอคะ
ว่าทีวีดิจิทัลเนี่ย รัฐบาลต้องรับผิดชอบ

แต่รับผิดชอบบางส่วนนะครับจากกศธชนะครับ
ได้รับความเสียหายจากกสทชที่แจกกล่องช้าแจกคูปองช้า
ประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึงอะไรต่างๆพวก

คือเอาแค่การทำงานของกศธชที่ได้รับผลถึงผู้ประกอบการ

ไม่ได้ตัดสินว่าคอสชทำความเสียหายให้กับธุรกิจนะครับ
อาจารย์ค่ะทีนี้พอเราเห็นสองอย่างที่มันไปควบคู่กัน
คือคดีของเจ๊ติ๋มที่ใช้สารปกครองนะคะ
กับส่วนที่ผู้ประกอบการรวมตัวกันไปคุยกับรัฐบาล
แล้วจริงแล้วมันไม่สามารถจะเกี่ยวกันซะด้วยซ้ำไปนะคะ

คือถ้าเราตัดประเด็นของเจ๊ติ๋มทิ้งเนี่ยอาจารย์
แล้วเรามองเฉพาะที่ผู้ประกอบการไปขอความช่วยเหลือเลยได้ไหมคะ?

ครับ ก็กลับไปประเด็นที่ผมพยายามอธิบายตอนแรกว่า ว่าแล้ว

ถ้าเป็นธุรกิจประเภทที่อ่านตลาดไม่ดีเองนะครับ
ทำของไม่ดีเองขายไม่ได้เอง
อย่างนี้รัฐบาลไม่สมควรช่วยเหลือใดทั้งสิ้น
เพราะถ้าเกิดรัฐบาลช่วยเหลือด้วยเหตุผลนี้นะครับ
รัฐบาลต้องช่วยเหลือทุกธุรกิจในประเทศไทย
เช่นใครตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวใครตั้งร้านกาแฟขาดทุน

รัฐบาลไม่ได้มีหน้าที่ช่วยให้ธุรกิจทุกธุรกิจได้กำไรนะครับ
รัฐบาลมีหน้าที่บริหารจัดการเศรษฐกิจโดยรวม
แต่บางเรื่องนะครับหากไปเกี่ยวข้องกับรัฐบาล
เช่นเรื่องของทีวีดิจิทัลรัฐบาลเป็นคน
รัฐบาลก็คือกสทชในกรณีนี้นะครับ ค่ะ
มีหน้าที่ที่ต้องทำอะไรบางเรื่องด้วย

มีหน้าที่ต้องแจกกล่อง ออกมาให้ เร็วอะไร ต่างๆพวกนี้แจกคูปอง อา ค่ะ
แต่ทำหน้าที่บกพร่องแล้วสารตัดสินออกมา
เรื่องอย่างนี้แปลว่ารัฐบาลมีส่วนผิดอยู่
และการเข้าไปช่วยการเข้าไปช่วยเหลือชดเชยของคสชถ้าจะมีนะครับ

ส่วนที่ธุรกิจนะครับเขาทำแล้วเขาเจ๊งของเขาเอง
กับส่วนที่หน่วยงานของรัฐทำให้เขาเจ๊ง
ช่วยเฉพาะไอ้ส่วนหลังครับไม่ใช่ไปช่วยทั้งหมดนะครับ
อาจารย์ค่ะสิ่งที่ผู้ประกอบการทางโทรคมนะคะ

คือมันเป็นการแค่ขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ยืดระยะชำระงวดออกไปเท่านั้นเอง

คือเหมือนขอให้หายใจได้ง่ายขึ้นนะคะ

หนึ่งนะครับหายใจกันสะดวก
เงินไหลเงินไหลนองทองไหลมาอยู่แล้วนะครับ
บริษัทหนึ่งกำไร สามหมื่น ล้านปีที่แล้วค่ะ
อีกบริษัทหนึ่งส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นมหาศาล

ยังหายใจไม่คล่องอีกเหรอครับ จะรวยกันไปถึงไหนครับ

คือถ้าสมมุติเขาบอกว่าเอาล่ะกำไรก็จริง
เอาล่ะมีผลประกอบการเพิ่มขึ้นก็จริง

แต่จริงแล้วถ้าช่วยมันจะไปได้ดีกว่านี้

ไม่ใช่ว่ารัฐบาลมีหน้าที่ต้องไปช่วยทุกธุรกิจ

เพราะเวลาเขาได้เนี่ยเขามาแบ่งเราไหม
และที่สำคัญเวลารัฐบาลไปช่วยในสิ่งที่เขาบอกว่า
แค่ขอช่วยยืดระยะเวลาผ่อนชำระนะครับ

ตามสัญญานะครับที่เขียนไว้อยู่
ตอนที่คนเข้ามาประมูลเอาขึ้นโทรศัพท์มือถือกัน
เขียนไว้ชัดนะครับว่าถ้าเกิดจ่าย
จ่ายเงินค่างวดนะครับช้าดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ชัดเจนแล้วทุกคนที่มาเคาะราคานี้รู้กันหมด

ทีนี้พอประกอบกิจการไปนะครับได้ลูกค้ามาได้กำไรมา
มาบอกว่าขอเถอะไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นอย่าไปเก็บ

ไม่ใช่เบี้ยวนะครับเขาก็พยายามพูดอย่างนี้ไม่ใช่เบี้ยว

ทีนี้ไอ้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ
คุณจอมขวัญทราบไหมครับมันต่างกันกี่บาท
มันต่างกัน สามหมื่น ล้านบาทนะครับ

อาจารย์คะตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถือเป็นค่าปรับ
แต่ว่าสุดท้ายมันมีการเสนอให้เป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้
สมมุตินะคะสมมุติโดยหลักการรัฐบาลช่วยสมมุติ หนึ่งจุดห้า ก็ยังรับไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ต้นทุนการเงินรัฐบาลยังสูงกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นนี่ช่วยนี่คือหนึ่งรัฐบาลเสียโอกาสจากการได้การได้ดอกเบี้ยที่จ่ายช้า
แล้วมาได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงกว่าต้นทุนของตัวเอง
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าอะไร รัฐบาลเอาเงินคุณจอมขวัญเอาเงินจากผมนะครับ
ไปโปะบริษัทโทรศัพท์มือถือซึ่งได้กำไรดีอยู่แล้ว รับได้ไหมครับอย่างเงี้ย
เข้าใจการหมุนของเงินค่ะอาจารย์และทีนี้เรียนอ่านตามที่เขาแถลงกันเลยนะคะ
สุดท้ายเพื่อให้ผู้ถือหุ้นของบริษัททั้งสอง
มีผลตอบแทนดีขึ้นกว่าเดิมอีก
อาจารย์ไม่มองถึงว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาลงทุนเพิ่มอีก

เขาก็จะพูดเรื่องการขยายโครงข่ายใช่ไหมครับ

โครงข่ายมันเขียนไว้ตามสัญญาตอนประมูลอยู่แล้วครับ
ว่าจะต้องทำให้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรในเวลากี่ปีกี่ปี

ไม่ใช่เรื่องความสมัครใจว่าคุณจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ค่ะ

คุณเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี
เป็นผู้บริหารของบริษัทที่เป็นมืออาชีพ
คุณมาเคาะราคาคุณรู้เงื่อนไขล่วงหน้า

มันใช่ไหมครับคุณจอมขวัญ

หมายถึงว่าคือทราบไหมว่าถึงวันหนึ่งมันจะมีลักษณะการขอความช่วยเหลือแบบนี้

เคยเป็นไปเป็นมาโดยตลอดในวงการโทรคมนาคมของไทย
มีคนวิ่งเต้นได้สัมประธานมาในอดีตนะครับ

ขอต่อรองขอลดค่ารายได้ที่จ่ายให้รัฐ
เกิดเศรษฐีขึ้นมาหลายรายในประเทศไทย

การปฏิรูประบบโทรคมนาคม
โดยการเปลี่ยนมาสู่หน่วยงานกำกับดูแล

และแทนที่จะเป็นสัมปทานที่เปิดโอกาสให้ไปวิ่งเต้นกันง่ายๆ

และใบอนุญาตนั้นต้องมาประมูลแข่งขันกัน

ตอนแข่งขันโดยการประมูลนั้นแข่งขันกันจริง
แต่พอหลังจากนั้นไปแอบเจรจากัน
ไปขอต่อรองเงื่อนไขที่ดีกว่าที่ได้มา

จากดีกว่าเงื่อนไขตอนประมูลกัน

แปลว่าไอ้คนที่เคยที่จะเคยที่เคยเข้าร่วมประมูลอยู่นะครับ

แต่เขาถอนตัวเพราะเขาเห็นว่าสายป่านเขาได้แค่นั้น
แต่วันหลังคนชนะแล้วกลับมาขอเงื่อนไขที่ดีกว่าเดิม

คนที่แพ้หรือว่าถอดใจไปก็คือเสียเปรียบ

แล้วที่สำคัญไม่ใช่บริษัทนั้นเสียเปรียบ
สิ่งที่จะเสียก็คือประเทศไทย
แปลว่าประเทศนี้ต่อให้มีกฎมีกติกาอะไรนะครับ
กำหนดไว้เถอะ แข่งขันกันไปเถอะ
สุดท้ายวิ่งเต้นกันต่อรองกันได้อีกเหมือนเดิมครับ
แล้วบริษัทดีๆที่ไหนอยากจะมาลงทุนประเทศไทย
อาจารย์คะมันมีประเทศไหนที่เป็นคล้ายแบบเราไหมคะ?

ค่ะอาจารย์คือแสดงว่ายังไม่เคยมีประเทศไหนที่ทำในลักษณะเดียวกัน
เช่น ประเทศพัฒนาแล้วเวลาถ้ามีการประมูลกันมีอะไรกันนะครับ
ถ้าไม่มีเหตุสุดวิสัยอะไรจริงๆเช่นรัฐไปทำอะไรผิดนะครับ
ไม่มีปัญหา อันนี้ได้กำไรดีๆอยู่ทั้งสองบริษัทนะครับ
สิ่งที่จะทำให้สมมุตินะคะสิ่งที่จะทำให้ผู้ประกอบการ
รคมนาคมค่ายมือถือที่ว่านี้ไปขอได้บ้าง
อย่างทีวีดิจิทัลเนี่ยต้องเข้าเงื่อนไขแบบไหนคะอาจารย์
ถึงจะรับกันได้ เอาอย่างเช่นสมมติในอเมริกา
เกิดเหตุการณ์ nine eleven เกิดเหตุการณ์ที่มันแบบ
มันเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าธุรกิจแล้วมันคาดคาดคาดเดาไม่ได้เลย
มันเป็นความเสี่ยงทางการเมืองใหญ่
ที่มันนักธุรกิจปกติเขาคิดกันไม่ถึง
แล้วถ้าเกิดมันพังไปมันพังทั้งระบบ

รัฐบาลของประเทศพัฒนาแล้วก็ช่วยกันอยู่

อาจารย์กำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่ผู้ประกอบการค่ายมือถือ
เจออยู่ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในสัญญาประเมินได้
ตั้งแต่ก่อนวันเริ่มต้นเคาะประมูลแล้ว
แล้วถ้าเกิดพบว่าเป็นเงื่อนไขที่รับไม่ได้
หรือราคาที่แพงเกินไปก็ควรจะถอนตัวออกมา
แล้วในการประมูลนั้นก็จึงมีบางบริษัทที่คิดว่า
ราคาสูงเกินไปแล้ว รับไม่ได้แล้ว แล้วก็ถอนออกมา

ต่อสายคุยกันส่วนตัวสองท่านไหมคะ
คิดว่าเรื่องอย่างนี้ต้องคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวครับ

ไม่ว่าจะพบกันกี่ฝ่ายอาจารย์ก็จะยันแบบนี้
ก็คงก็คงฟังเหตุผลแล้วครับว่ามันมีข้อมูล

เวลาเขานัดเขานัดผู้ประกอบการเอกชนด้วยไหมคะอาจารย์

เป็นการนัดไปคุยเรื่องทีวีดิจิตอล

ในฐานะที่เป็นเข้าใจเป็นนายกสมาคมใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นของคนฝั่งทีวีเลยค่ะคือไม่ได้
ไม่ได้นัดส่วนของมือถือมาเลย
อย่างน้อยเท่าที่ผมทราบนะครับ ครับ ค่ะ

แต่ทีนี้ในแง่ของการให้ความเห็น
อาจารย์สมเกียจมาท้ายเอางี้เท่าที่อ่านข่าวกันแล้วกัน

เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกับหนึ่งท่าน

เป็นอดีตคณะกรรมการกศธช.

มุมมองที่รัฐจะช่วยผ่านกศธช.

ให้สามารถหายใจกันต่อได้

อันควรมาถูกทางแล้วหรือไม่
รวมถึงเอ๊ะพ่วงไปอีกสองบริษัทได้ไหม

สนับสนุนโดยไฮลักษ์รีโวร็อกโค
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ

สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญ

นานจนเหมือนกลับมาตั้งไข่ใหม่เลยนะคะ
ทีวีดิจิทัลเนี่ยค่ะ
ใช่ก็เนี่ยงานเข้าต้องกลับมาพูดเรื่องนี้
แต่มาพูดรอบนี้นี่คือเราคือคนที่ต้องรับผิดชอบ
ที่ทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นด้วยนะคะคุณสุพิญญา

ในตอนนี้ที่เขาพยายามจะช่วยทีวีอยู่เนี่ยนะคะ
ทำไมมีการหยิบยกประเด็นว่าให้ช่วยเอกชนทางฝั่งโทรคมด้วย

วิธีการหรือว่าข้อตกลงที่ออกมา
ว่าจะช่วยเหลือทีวีดิจิทัลแบบไหน
คุณสุพิญญาเห็นด้วยทุกประการถูกไหมคะ?
คืออย่างนี้ก็ต้องออกตัวก่อนว่า
ซึ่งเราก็น้อมรับกระบวนการนะคะก็ว่ากันไป
อันไหนที่มันเป็นความรับผิดชอบของกศธช.
สชก็ต้องรับผิดรับชอบตามกระบวนการอยู่แล้ว
มันอาจจะช้าหน่อยก็ยังสู้กันก็ว่ากันไป
แต่ว่าในเชิงนโยบายเนี่ยเรียนก็พูดมาตลอดว่า
กศธชเองก็มีแนวทางที่จะช่วยเยียวยาได้นะคะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยบางเรื่องก็ยังไม่ได้ทำ
ที่เรื่องการกำกับราคาค่าโครงข่าย
หรือว่าเรื่องที่คสชจะช่วยเนี่ยมันก็พูดมาตลอดว่ามันก็มีเหตุผล
เพราะว่าทีวีเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมอันเดียวที่เห็นชัดมาก
ว่าได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของนโยบายของรัฐในหลาย ๆ เรื่อง
เพราะฉะนั้นมันก็แบ่งกันช่วยได้
แง่ที่ว่ากศชก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปในการกำกับดูแล
ส่วนคสชเนี่ยค่ะที่ผ่านมา
มันก็มีการใช้เวลาอะไรต่างของช่องต่างเนี่ย
แล้วก็อะไรหลายอย่างพวกนี้มันก็มีเหตุที่จะช่วยได้
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่มีข้อเสนอมาว่าก็ส่วนตัวก็สนับสนุนนะคะ
แต่ว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการช่วยด้านโทรคมเหมือนกัน
เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลว่าทางค่ายโทรคม
เขาได้รับผลกระทบจากนโยบายรัฐอย่างไรบ้าง
ต้องตั้งหลักก่อนเรื่องการเยียวยาเนี่ยมันมาจากเพราะว่าเขาได้รับผลกระทบจากรัฐ
แล้วค่อยมาคุยกันว่าแค่ไหนมันถึงเหมาะสมอะค่ะ
คุณสุวิญญาคะคือเดี๋ยวฉันจะถามคำถามที่มันต้องใช้จินตนาการ
เพราะมันไม่เกิดขึ้นนะคะสมมุติไม่ได้มีคอสชค่ะ
คือไม่ใช่เป็นรัฐบาลในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือทีวีดิจิทัลมันมีทางอื่นที่มันจะต้องได้รับความช่วยเหลือหรือเยียวยาอะไรไหมคะ
ถ้าเกิดไม่ใช้มาตราพิเศษแบบนี้อำนาจพิเศษแบบนี้นะคะ
คือจริงถ้าพูดตรงไปตรงมาเลยนะอำนาจของกศธชปัจจุบันเนี่ย

สี่สิบสี่ ก็คือ การป้รับแก้กติกาโอ ค่ะ
ที่ตัวเองเขียนมาที่ค่อนข้างสตริกเกินไป
เช่นไม่ยอมให้มีการคืนคลื่นหรืออะไรพวกนี้นะคะ
ที่ศาลเขาทำทางออกมาให้ค่ะ
ว่าถ้าอยากจะหยุดวันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายที่เหลือ
แต่อาจจะมีหลายท่านไม่เห็นด้วยนะคะ
แต่สารท่านเองก็เคยวิจารณ์ว่ากสทชเขียนกติกาเข้มเกินไป
ซึ่งถ้าจริงกศธชจะแก้กติกาตรงนี้ก็แก้ได้
แต่ที่ผ่านมาเข้าใจว่ากศธชชุดนี้ก็กำลังจะพ้นวาระ

อาจจะยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำตรงนี้
ก็เลยกลายเป็นว่าโยนให้เรื่องมสี่สิบสี่นะคะ
แต่ว่าคอสชเองเข้ามามันก็มีผลต่อทีวีโดยตรงมาก
เพราะฉะนั้นฉันพูดสองประเด็นนะคะว่า
ต่อให้ไม่มีคอสชกศชก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ในจุดที่เหมาะสม
หรือว่ามีคอสชเข้ามาเนี่ยคอสชก็ต้องรับผิดชอบทางใดทางหนึ่ง

มีใครคิดค่าค่าเช่าเวลาตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

มันทางใดทางหนึ่งมันต้องมีการเยียวยาค่ะ
ทั้งทั้งสองฝ่าย

มันอาจจะใช้กระบวนการยุติธรรมปกติได้
เช่นฟ้องร้องกันเรียกค่าเสียหายกันนะคะ
แต่ในมุมคอสชเนี่ยเข้าใจว่าช่องคงฟ้องไม่ได้

เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกประเด็นกันนะคะ

แล้วก็ใครควรจะช่วยรับผิดชอบค่ะ

คือจริงแล้วถ้ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นฝั่งโทรคม

ก็ไปคุยกับกศธชก็ได้

เพื่อให้เกิดทางออกเนี่ยมันทำได้เอง

ยืนยันอย่างนั้นว่าทำได้เองนะคะ
แต่ในทางกฎหมายเพราะกศชเป็นองค์กรอิสระ
กติกาการประมูลเนี่ยกศธชเป็นคนเขียนขึ้นเอง
มันเป็นระดับประกาศมันไม่ได้เป็นพระราชบัญญัตินะคะ
เพราะฉะนั้นมันก็กศชเป็นคนเขียนประกาศ

ถูกไหมคะแต่อันนี้มันเป็นแค่ระดับประกาศเอง
จริงมันอยู่ในอำนาจกศธชค่ะ
งั้นงั้นจริงแล้วตอนนี้ที่ทำกันอยู่เนี่ย

แต่ที่มาแบบนี้เนี่ยคือมันเป็นทางที่ควรจะมีไว้ให้
ทีวีมีทางออกทางหนีทีไล่ถูกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะคือคืออย่างนี้ดิฉันพยายามจะพูดว่า
ถ้าเราเอาเหตุผลเรื่องของธุรกิจอย่างเดียว

เพราะมันเป็นเรื่องที่อาจจะมีคนกำไรมีคนขาดทุน
การเยียวยามันควรจะมาจากฐานได้รับผลกระทบ
เช่นที่ผ่านมาอาจจะได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ
ได้รับผลกระทบจากนโยบายของรัฐเหตุสุดวิสัย
มันถึงจะเป็นเหตุให้มาแก้กติกาได้นะคะ
แต่ถ้าอยู่มันไม่มีเหตุแล้วมันเป็นเรื่องของเอกชน
ทำธุรกิจพลาดเองสังคมก็คงไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นหลักในการเยียวยาขอให้ตั้งหลักก่อนว่ามันมีผลกระทบจริง
แล้วมันมีเหตุและผลจริงแล้วก็ต้องดูว่าจะใช้อำนาจตรงไหน
ทีนี้ถ้ากศธชไม่สะดวกใจจะใช้
คสชจะใช้หรือคสชจะสั่งกลับไปให้คสชใช้
จริงมันก็เป็นเรื่องเจรจาหรือพูดคุยกันได้ค่ะ

ถ้าบริษัทโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะเครือข่ายเนี่ย
เขาไปคุยโดยที่ไม่ต้องผ่านไปถึงว่าต้องใช้มาตรา๔๔
คุยกับสมมุตินะคะคุยกับกศธชก็ได้สิคะ

ถ้ากศธชกล้าทำ ก็แก้ได้เลย
แต่ว่าที่ผ่านมาเรื่องนี้บอร์ดกศธชก็ยังไม่เคยมีมติเลย
เป็นเรื่องสำนักงานเสนอเรื่องไปตามข้อเสนอเอกชน
ให้ยืดการจ่ายได้เนี่ยบอร์ดจะทำไหม
ทั้งที่ทำได้ถ้าไม่ทำก็แสดงว่ากลัวว่าอาจจะถูกฟ้องทีหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องนี้นี่ไม่เคยขึ้นไปถึงคณะกรรมการใช่ไหมคะ?
ของของเครือข่าย คือมันเพิ่งเกิดขึ้นช่วงเดือนออกมาแล้วนะคะ
แต่เท่าที่เช็คจากกรรมการที่ยังอยู่เนี่ย
ท่านก็ตอบว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นมติบอร์ดค่ะ
มันเป็นเรื่องที่สำนักงาน หัวหน้าสำนักงาน

หมายถึงเอกชนมายื่นหนังสือแล้วก็เป็นคนส่งต่ออย่างเงี้ยเป็นต้นมันไม่ได้
เป็นยังเป็นไม่ได้เป็นมติกศธชค่ะ

คุณสุพิญญาค่ะมาถึงทางที่เขาสรุปออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องของการยืดระยะเวลาชำระไปให้แล้วก็ช่วยการจ่ายค่าโครงข่าย
อันนี้คือมาถูกทางยังคะในมุมของคุณสุพิญญานะคะ
ค่ะถูกแล้วค่ะคือดิฉันเรื่องโครงข่ายเนี่ยมาถูกมาก
เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับโทรคมนาคมเนี่ย
โทรคมนาคมเอกชนเขารับผิดชอบเองทั้งหมดในการวางโครงข่าย
เพราะฉะนั้นเขาจะโทษใครไม่ได้มันเป็นเรื่องเขาวางเองลงทุนเอง
แต่ดิจิทัลทีวีเนี่ยกสทชรวมดิฉันเองด้วยนะคะ
เราผูกโจทย์ไว้ว่าให้ทุกช่องเนี่ยขึ้นชะตากรรมขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการโครงข่าย
ซึ่งเป็นภาครัฐแล้วที่ผ่านมามันก็มีข้อพิพาทกันตลอดว่า
วางเสร็จไม่เสร็จใช่ไม่ใช่อะไรยังไง
มันตรงนี้มันเลยเป็นเงื่อนไขทำให้ช่องเนี่ยมันคล้ายมันไม่มีทางเลือก
เพราะว่าถ้าไม่พอใจคนขายก็ย้ายไม่ได้ เพราะมันกึ่งๆบังคับสัญญายาวนานนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากศธชไม่กำกับดูแลช่องก็จะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วกลไกราคาที่แต่ละช่องจ่ายกันอยู่ทุกวันนี้สูงกว่าตัวเลขความเป็นจริงที่เป็นตัวเลขต้นทุน
ที่กศชได้รับรายงาน แล้วก็ตอนนี้วางโครงข่ายเขาก็อ้างว่าวางครบแล้ว
มันไม่มีเหตุผลที่จะไม่กำกับราคาคนที่มีรายได้คงที่ที่สุดตอนนี้คือ
ผู้ให้เช่าโครงข่ายคือหน่วยงานรัฐนะคะ แต่ขณะที่ช่องลำบาก เพราะฉะนั้นเรื่องโครงข่ายเนี่ย ค่ะ
มันควรจะต้องทำตั้งนานแล้ว เพราะว่ามันก็คือเอกชนไปจ่ายให้รัฐแล้วรัฐคิดแพง
เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นมาถูกทางแล้วเนาะ แต่แต่ว่าคุณสุวิญญาเองก็มองว่าส่วนของเครือข่ายมือถือเอง
ก็ไม่ควรใช้เหตุผลใดมาเพื่อขอยืดค่างวดในการส่งถูกต้องไหมคะ
ใช่คือการจะเยียวยาเนี่ยมันต้องมีเหตุก่อนเพราะฉะนั้นค่ายมือถือต้องตอบให้ได้ก่อนว่า
ถ้ามันมีเหตุในการเยียวยาเราถึงจะเริ่มนับหนึ่งในการถกกันได้
แต่ถ้าไม่มีเหตุว่าได้รับผลกระทบอะไรเนี่ยมันลำบาก
เพราะไม่งั้นพี่น้องชาวยางพาราหรือพี่น้องเกษตรกรที่จริงเขาก็บอกเขาได้รับผลกระทบ
แต่รัฐบาลยังบอกว่ามันมันก็ทำอะไรไม่ได้มันเป็นกลไกเลย
แต่ว่าแต่ว่าทีวีเนี่ยได้รับผลกระทบจริงเพราะว่าฉันไม่ได้เชียร์นะคะ
เพราะว่าจริงทีวียุคนี้มันเป็นทีวีเอกชนมันไม่ได้เป็นทีวีของรัฐเหมือนยุคอดีต
เขาประมูลมา แต่ว่ารัฐเนี่ยยังใช้งานทีวีเอกชนเหมือนทีวีของรัฐ
แล้วใช้มานานด้วย อันนี้คือมาเป็นสิ่งที่ได้รับผลกระทบชัดเจนจากนโยบายเลย
อาชีพอื่นๆอย่างเกษตรกรอย่างไรที่เขาบ่นกันราคายางเนี่ยนะคะ
อาจจะเป็นผลโดยอ้อมแต่เขายังไม่ได้รับสิทธิพิเศษในการเยียวยา
หรือเงินกู้ดอกเบี้ยราคาต่ำเลย
ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายดอกเบี้ยถูกมาก
มันก็จะไม่แฟร์กับคนที่เขาอาจจะประสบปัญหาทางธุรกิจ
ในอาชีพอื่นด้วยเหมือนกันเว้น
แต่ว่าคุณต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนว่ามันมีนโยบายและกระทบยังไง
เชิงรูปธรรมว่าเขาได้รับผลกระทบจากนโยบายรัฐนะคะ
เห็นภาพค่ะเห็นภาพไปถึงเรื่องเครือข่ายทางโทรคมนาคมเลยค่ะ
ขอบคุณคุณสุพิญญาสำหรับช่วงนี้นะคะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
มันจะมีผลกับดิฉันคุณผู้ชมที่จะใช้งานเครือข่ายต่อไปได้หรือเปล่า

แล้วไม่มีใครขยายแล้วเราจะใช้กันยังไง

อาจารย์สมเกียจขวางเราหรือเปล่าคะ?

สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
ช่วงสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ฉันเห็นแก่ตัวเองและตัวเราทุกคนล้วนเลยนะคะ

เอางี้เรียนเข้าใจเขามีลูกค้าเพิ่มขึ้น
เขามีกำไรมากมาย
แต่คำถามคือว่าถ้าเอามุมเขาไม่ได้มีเงินต่อยอดให้คล่องไม้คล่องมือมากขึ้น
มีผลต่อการประมูลคลื่นและการใช้งานเทคโนโลยีใหม่ของดิฉันและคุณผู้ชมไหมคะ
ไม่มีผลนะครับ ก่อนอื่นคุณจอมขวัญนะครับ
ต้องไปดูใครเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัททั้งสองเหล่านี้

มีเงินไปลงทุนในประเทศต่างมากมายมหาศาล
ธุรกิจในประเทศไทยสำคัญก็จริงแต่ไม่ใช่ธุรกิจที่
จะทำให้เขาหมดเงินหมดทองอะไรกันไปมากมายนะครับ
ซึ่งก็เป็นธุรกิจที่อยู่ในตระกูลเศรษฐีอันดับต้นของโลกนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปห่วงว่าธุรกิจเหล่านี้จะไม่มีสตุ้งสตังค์มาทำธุรกิจต่อไป
ถ้าเกิดเขามีผลกำไรในธุรกิจนี้ครับ
คือดิฉันไม่ห่วงเขาค่ะดิฉันห่วงว่าถ้าใช้เหตุผลนี้กับการไม่เข้าร่วม
มันต้องมีการประมูลอะไรอีกไหมคะอาจารย์มันต้องมี
ที่จะหมดอายุสัมปทานไปคลื่นมันก็จะกลับมา
อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ เพราะฉะนั้นกสทช ก็จะต้องประมูลคลื่นในเร็ววันนี้ครับ
แล้วจะมีผลกับสองบริษัทที่ไปร้องไหมคะว่าขอให้ช่วยนะคะ

ว่าเขาจะเขาจะไม่สนใจไม่เข้ามาร่วมประมูลไม่คือไม่มีเงินนะคะ
คุณจอมขวัญครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะถามว่ามีเงินไม่มีเงิน
ก็คือต้องมาดูก่อนว่าประมูลนี้เขาอยากจะมาด้วยเหตุผลอะไรหรือไม่นะครับ
อาจารย์ค่ะเอาเทคนิคง่ายนะคะ
เอาแบบง่ายครับก็คือสองบริษัทนี้นะครับได้คลื่นไปแล้ว
ทำธุรกิจกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอย่างที่ทราบกันค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอจะมีคลื่นใหม่ออกมา เขาจะประมูลมากหรือน้อย
ก็คือดูว่าเขามีฐานลูกค้าเทียบกับคลื่นที่เขามีอยู่เนี่ยมัน

ถ้ามีลูกค้าเยอะแต่คลื่นคลื่นมันน้อยเขาก็ต้องประมูลเพิ่ม
แต่นี้เขาเพิ่งได้ไปเมื่อสองปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถามว่า
ก็ต้องเข้าใจว่าอาจจะไม่มีความต้องการคลื่นมากมาย
เหมือนกับที่เคยแย่งกันประมูลตอนนั้นเพราะว่าคลื่นมันไม่พอ
อันนี้ได้ไปแล้วครับเหมือนมีทานข้าวทานไปหลายคำแล้ว
จะให้จะให้ทานแบบเดิมอีกมันก็คงไม่ใช่นะครับ
เพราะว่ามีฐานลูกค้าอยู่สัมประธานกำลังจะหมด
ถ้าไม่ได้คลื่นต่อไปจะเดือดร้อนในการทำธุรกิจ
ส่วนอีกสองค่ายนั้นก็อาจจะประมูลแต่คงจะไม่ทุ่มสตังค์เยอะเหมือนกับที่เคยผ่านมา
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ตรงไปตรงมาไม่ได้มีอะไรลึกลับพิสดารเลยครับ ค่ะคือ
กำลังจะบอกว่าถ้า ถ้าไม่ได้มีเงินหมุนมากพอถ้าไม่ยืดระยะค่างวดให้เขาเนี่ยนะคะ
แล้วเขาจะไม่สนใจประมูลไม่ใช่

ใช่ครับว่าเขามีคลื่นพอสำหรับลูกค้าเขาหรือเปล่า
ส่วนถ้าเขาสนใจแต่เขาจะมีเงินหรือไม่มีเงินประมูล

แต่ว่าเขาจะเคาะสูงเคาะต่ำนั้นเขาก็ต้องประเมินว่าเคาะที่ราคาตรงไหนได้กำไรดีที่สุดครับ
แต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งค่ะอาจารย์มันอาจจะเทคนิคนิดนะคะ
คือที่บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าตั้งราคาและกำหนดการประมูลแบบไหนคะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้าไปตั้งราคาสูงๆ อย่างเช่นที่กสทชพยายามจะทำนะครับ
ไปตั้งที่ สี่หมื่น ล้านบาท นะครับ ค่ะ
ว่าคลื่นขนาดนี้เนี่ยจะต้องราคาตั้งต้น สี่หมื่น ล้านบาท
ซึ่ง สี่หมื่น ล้านบาทนี้คือราคาสุดท้ายของการประมูลรอบที่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไปเอาคลื่นรอบที่แล้วซึ่งประมูลกันมาตั้งหลายวันนะครับ
วันสองวันเนี่ยนะครับ แล้วจะมาเอาราคาสุดท้ายมาเป็นราคาตั้งต้น
มันก็ต้องเป็นราคาที่ค่อนไปทางสูงแน่นอน นะครับ อืม
ลองเปรียบเทียบให้คุณจอมขวัญเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ
สมมุติว่าจะมีคลื่นทีวีดิจิทัลสมมุติว่าเจ๊ติ๋มนะครับ
สุดท้ายเอาคลื่นมาคืนกสทช.ค่ะ
กสทชเอาคลื่นนั้นมาประมูลใหม่
ถามว่าจะใช้ราคาตั้งต้นที่เป็นราคาสุดท้ายที่เจ๊ติ๋มเคยได้ไปหรือเปล่า
ถ้าเป็นราคาแบบเดียวกันจะมีใครมาเคาะไหมครับ

ง่ายก็คงไม่มีเพราะเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับ ค่ะ
แล้วถ้าธุรกิจมันไม่ใช่ธุรกิจขาขึ้นมันธุรกิจขาลง
ราคามันก็ต้องมาปรับราคาตั้งต้นใหม่
ก็ต้องมาคำนวณกันใหม่ว่าควรจะเริ่มที่ราคาเท่าไหร่กัน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กสทชควรจะทำก็คือ

ไปคิดราคาไปคำนวณราคาว่าเหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่
ไม่ใช่ไปเอาราคาสุดท้ายของรอบที่แล้วมาเป็นราคาตั้งต้นของรอบนี้

คงไม่ต้องนัดประชุมอะไรกันแล้วนะคะอาจารย์

ก็ยินดีให้ความช่วยเหลือในทุกรูปแบบครับ

เพราะว่าการประชุมเนี่ยอาจารย์วิศนุบอกว่า
ยังไงต้องให้พบกันทุกฝ่ายแล้วนั่งคุยกันก่อน
แต่ว่าในแนวความเห็นของอาจารย์สมเกียจเนี่ย

เดี๋ยวรอดูสรุปว่าช่วยไม่ช่วยกันแน่นะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะ

หมดเวลาของถามตรงวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตามกันต่อค่ะสองธุรกิจนี้เราไม่ได้พูดถึงมานานมากแล้วนะคะ

ไม่มีแอบหวือหวาอยู่ข้างในนิดหน่อยเหมือนกัน

สวัสดีค่ะ